ก็ประจำอยู่ที่พังงาแล้วก็พังงาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เจ้าปลาบึกเนี่ย
ออกจากฝั่งลงสู่ทะเลอันดามันนะครับพูดคุยกับคุณบรรณรักษ์
จิวนันประวัตินะครับอยู่ในสายกับเราแล้วผู้สื่อข่าวนะครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
พี่บรรณรักษ์ครับตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับฝนฟ้าหรือว่าคลื่นลมฮะ
ตอนนี้ที่จังหวัดพังงานะครับ

แต่ว่าฝนเนี่ยได้หยุดไปประมาณชั่วโมงเศษแล้วฮะ

เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักอยู่เหมือนกันครับ
แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยฝนตกโปรยลงมาสลับกับ หยุดเป็นช่วงๆนะครับ

มีปัญหาน้ำท่วมขังน้ำนองไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานน้ำท่วมขังหรือว่า
อำเภอครับครับอ่าในพื้นที่ของพังงาเนี่ย
ก็คือมีภูเขาด้วยดังนั้นเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากลงมาเนี่ยนะครับ
ทางจังหวัดเนี่ยดำเนินการอย่างเข้มข้นอย่างไรบ้างนะฮะ
ก็ทางนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาฮะได้ออกตรวจสถานการณ์ในพื้นที่ที่คาดว่าพายุปาบึกเนี่ยจะส่งผลกระทบนะครับ
โดยเฉพาะอำเภอกระโปงอำเภอตะกัวป่า และก็อำเภอคุระบุรี
ครับ ต้นต้นทางจังหวัดเนี่ยได้แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก
ต่อไปอีกหนึ่งวันคือในวันนี้แล้วก็วันที่หก คือวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็ให้แต่ละอำเภอเนี่ยตั้งศูนย์บัญชาการสถานการณ์ต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งวันนะครับ
ครับสำหรับพื้นที่พังงาเนี่ยมีศูนย์อพยพแล้วก็ผู้อพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยมากขนาดไหนไหมฮะ
ตอนนี้ทางจังหวัดพังงาได้เตรียมศูนย์อพยพไว้ในแต่ละอำเภอสองถึงสามแห่งนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการอพยพผู้คนหรือว่าประชาชน ในพื้นที่
แต่ละพื้นที่เนี่ยเข้าในศูนย์อพยพเลยครับ
ครับ ถามถึงเรื่องของตามชายหาดบ้างนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวบ้างครับ
ยังคงปักทงแดงอยู่งดให้ลงทะเลอยู่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็คือทางโรงแรมทางรีสอร์ทเนี่ย
เขาก็เกรงว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะไปเล่นชายหาดแล้วก็ คลื่นลมที่ ที่ส่งผลกระทบจากพายุเนี่ยครับ
จะส่งผลกระทบให้กับนักท่องเที่ยวก็เลยมีการปักธงแดงเพื่อห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยเล่นบริเวณชายหาด

แล้วนักท่องเที่ยวหรือประชาชนตื่นตัวกับการออกประกาศ
หรือว่าการเฝ้าระวังนี้มากน้อยแค่ไหนไหมคะ
ชนส่วนใหญ่นะครับก็ได้ ตื่นตัวกับกับ กับที่ทางกรมอุตุ
ได้ประกาศเรื่องพายุปลาบึกเนี่ยครับ
เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยทางกรมอุตุเนี่ยได้ประกาศ
ว่าพายุปลาบึกเนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นเป็น depression
ก็เลยทำให้ประชาชนในพื้นที่
คลายกังวล ลงบ้างแล้วครับ ครับ
ทางจังหวัดได้มีการสรุปความเสียหายในภาพรวมของจังหวัดหรือยังครับ
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีรายงานความเสียหายเข้ามาในในพื้นที่ของจังหวัดพังงาครับ
แต่ก็ให้ทางอำเภอเนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมที่จะลงพื้นที่
เพื่อสรุปความเสียหายต่อไปครับ
นะครับเอาละครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ
คุณบรรณารักษ์จิวนันทประวัตินะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ

ค่ะ ก็ตอนนี้สถานการณ์ที่พังงาก็ถือว่าน่าจะคลี่คลายแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีด้วย
ไม่ได้มีสถานการณ์รุนแรงหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
หรือว่ามีการอบพยพไปอยู่ศูนย์เป็นจำนวนมาก
แต่ว่าทั้งหมดทั้งหมดก็เฝ้าระวังเอาไว้อย่างเข้มข้นค่ะ

ยังเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากจากภูเขาอยู่นะครับ